ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ส่งเสริมให้คนทำความดีนะครับ
ก็เลยจะพามาดูคนดีจิตอาสาอีกคนหนึ่ง

เขาเคยฝันไว้นะว่าเขาอยากเป็นคนแต่งหน้าศพนะครับ
แล้วก็ความฝันแปลกของเขาก็เกิดขึ้นเสมอ
ว่าเขาได้กลายเป็นคนแต่งหน้าศพ

ปัจจุบันนี้เขาก็ทำหน้าที่ในการแต่งหน้าศพ
แบบที่ไม่กลัวแบบที่ทำด้วยจิตอาสาจริง
เอาไปดูคนดีคนนี้กันนะครับ
นี่แหละครับหนุ่มพ่อม่ายจิตอาสาคนนี้นะครับ
ก็คือนายปฏิพานบุญยี่อายุสามสิบหกปี
ชาวตำบลท่าชีอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานี
เขากำลังตั้งอกตั้งใจบรรจงแต่งหน้าศพ
ท่าทางที่คล่องแคล่วเหมือนมืออาชีพ
โดยใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีนะครับ
โดยนายปฏิพานก็เล่าถึงจุดเริ่มต้น

บอกว่าหลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิต

เลี้ยงลูกชายวัยห้าเดือนเพียงคนเดียว
ต้องเป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งแม่ให้กับลูกในเวลาเดียวกันนะครับ
ต่อมาก็เลยเข้าเป็นอาสาสมัครช่วยงานกู้ภัย

ชอบฝันว่าเป็นคนแต่งหน้าศพ
ฝันแบบนี้ติดต่อกัน สามถึงสี่ ครั้ง
ก่อนหน้านี้อาจจะไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้มาแต่งหน้าศพให้คุณ
แต่ความฝันของเขานำมาซึ่งความจริงนะครับ
เพราะว่าเขานำความฝันไปสอบถามพระ

ต้องเป็นจิตอาสาแต่งหน้าศพตามความฝันนโยม
จากนั้นเขาจึงเริ่มอาสาแต่งหน้าศพ

แล้วก็ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
โดยมีผู้ใจบุญบริจาคเครื่องสำอางให้
ส่วนวิธีการแต่งหน้าศพไม่ได้ร่ำเรียนมาหรอก
แต่ทำได้เองตามความรู้สึกเหมือนในฝันเป๊ะเลยนะ
ฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ

อะไรมันมีความรู้สึกว่าต้องแต่งหน้าให้เขา
ในสิ่งที่ตอนที่ผมฝันทุกอย่าง
มันจะเป็นไปตามธรรมชาติเลย
เห็นไหมจริงแล้วเป็นงานที่ไม่คิดไม่ฝัน
แต่เมื่อความฝันมาพระท่านทำนายให้

แล้วก็เชื่อไหมฮะว่า สอง ปีที่ทำตรงนี้มาแต่งหน้าศพไปแล้ว หนึ่งพัน กว่าศพ
โดยไม่คิดเงินแต่อย่างใดทำด้วยใจแท้ใจรัก

วันไหนหากไม่ได้ทำคุณพี่เขาบอกว่าจะรู้สึกเวียนหัว

อาจจะเป็นเรื่องของบุญเรื่องของกุศลหรือเปล่า
เรื่องของอะไรนะความเชื่อก็มีนะฮะ
ปัจจุบันตัวเองก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
เมื่อมีเวลาว่างจากงานกู้ภัยและแต่งหน้าศพ
ก็จะรับจ้างล้างจานตามร้านอาหารอีก

และเป็นค่านมให้ลูกชายวัยสามขวบอีกด้วยนะครับ
โอ้โห นะฮะ